ไปละ เนี่ยผ่านไป มันเร็วมากเดี๋ยวให้ดูซ้ำแต่เอาเป็นว่า ค่ะ
มันคันเดียวแล้วคนร้ายหนึ่งคนกับผู้ที่เขาเป็นผู้เสียหาย
อีกหนึ่งคนมีคนถูกลากไปด้วยเขาก็พยายามเกาะใช่ค่ะ
ไม่ให้คนร้ายหนี เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับเมื่อวานนี้ตอนบ่ายนะฮะ
ในซอยสัตหีบสุขุมวิทยี่สิบสามวัดเทพประสาท
พื้นที่หมู่สามตะบนสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ
นายชัยพัฒน์วราวัลอายุหกสิบสามปีเขาเป็นพ่อค้าขายน้ำอ้อยสด
อันนี้หลังเกิดเหตุที่ถูกลากไป ถลอกปอกเปิดหมดฮะ ดูแผลดิคะ
มันลากไปไกลกว่าร้อยเมตรเนี่ยนะตอนนั้นนายชัยพัฒน์พ่อค้าขายน้ำอ้อยสดนะครับ
ก็ขายน้ำอ้อยอยู่นะฮะแล้วมีคนร้ายเป็นชายวัยรุ่นนะครับ
ขี่จักรยานยนต์มานะครับ อายุสักสิบเก้ายี่สิบขี่ฮอนด้าเวฟ
เป็นเวฟหนึ่งร้อยสีเทาดำไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
ทีแรกมาจอดขอแลกเงินก่อนบอกพ่อค้าขอแลกเงินหนึ่งพันบาท
อืมนี่ฮะคุณชัยพัฒน์ก็บอกว่าอ๋อไม่มีให้แลกหรอกพันหนึ่ง
คนร้ายเปลี่ยนเป็นว่าอ่างั้นซื้อน้ำอ้อยให้
ขอยืมโทรศัพท์มือถือหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวขอโทรหาพี่ชายหน่อย
ซึ่งทางพ่อค้าขายน้ำอ้อยเขาก็ไม่คิดว่าจะเป็นมิจฉาชีพไง
อืมเขาอะให้ยืมก็ได้ แล้วก็หันหลังไป เอาพวกน้ำองน้ำอ้อยอะ
ค่ะ เขาสั่งน้ำอ้อยห้าขวดนะฮะ เออสงสารคุณลุงอะ
แล้วคนร้ายได้มือถือไปแล้วได้มือถือไป พอได้มือถือไป
มันขี่จักรยานยนต์ไปเลยอะ โอ้โหเนี่ยค่ะแล้วคุณลุง นี่ฮะ
ชัยพัฒน์เนี่ยก็เลยกระโดดเกาะไงนี่ ใช่ ก็เป็นภาพนี้
แล้วคนร้ายลากไปเลยอะสุดท้ายนะคะคนร้ายโยนโทรศัพท์ลงข้างทาง
คุณลุงก็เลยปล่อยมือจากท้ายรถของคนร้ายครับตามตัวเนี่ยโอ้โห
แผลถลอกเต็มไปหมดนะคะ อืม
โทรศัพท์ไม่มีเงินลุงมีโทรศัพท์ไหมบอกยืมโทรหน่อย
มันก็โทร พอนั่นเสร็จมันก็โทรข้างรถผมพอนั่นเสร็จ
มันก็ขึ้นไปนั่งโมไซค์บอกยืมโทรศัพท์เดี๋ยวเอามาคืน
เนี่ยพี่รออะไรรออยู่ให้โทรบอกไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
มันพยายามจะเอาให้ได้ พอนั่นเสร็จปั๊บ มันขึ้นไปนั่ง
แล้วมันก็ยืมหน่อยยืมเดี๋ยวแป๊บเดียวมาคืนอะไรมาคืน
บอกไม่ได้ไม่ได้ โทรศัพท์ไว้ติดต่อนั้นเนี่ยมันบิดรถออกเลย
รถออกผมก็ฟางหลังดิแห่งลาก ประมาณร้อยร้อยกว่าเมตรมั้ง
อืมคุณลุงชัยพัฒน์หกสิบสามแล้วนะ โอ้โหแล้วโดนลากไปเป็นร้อยเมตรนะคะ ครับ
แล้วสุดท้ายโทรศัพท์ที่คนร้ายโยนทิ้งคืนเอาไว้ที่ข้างทาง
ไม่รู้ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้อะไม่รู้พังไหมอะ
คือได้ทรัพย์สินคืนก็จริงแต่ว่าบางครั้งพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
ท่านก็ต้องคิดด้วยนะครับว่ามันคุ้มค่ากับการเสี่ยงหรือเปล่า
ใช่ค่ะตำรวจบอกว่าก็ไป